คือรถคันนี้ขับมาจากลบบุรี
จะมาขึ้นของที่คลองเตยนะครับ
แล้วก็เข้าสู่พื้นที่สมุทรปราการ
ระหว่างทางเนี่ยโทรศัพท์มันร่วง

สภาพรถคันอื่นที่เสียหาย

เพราะว่าเขาก้มไปเก็บแล้วเสียหลักชนกวาดระนาวเลยครับคุณขวัญ
เรื่องของตกเวลาขับรถมันคือสิ่งที่อันตรายที่สุดเลย
รถพ่วงคันใหญ่ฮะคนขับเขาขับมา
จริงแล้วเขาไม่บอกว่าเขาไม่ได้เมานะระหว่างขับพอ
ร่วงแล้วก็แค่จะก้มไปเก็บเงยขึ้นมาอ้าวหักหลบไม่ทันก็ชนกวาดไป พังเสียหายเกือบสิบคันนะฮะ มีทั้งกระบะมี โอ้โห โอ้โหสิบคันเลย
มีทั้งมอเตอร์ไซค์โชคดีหน่อยว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตาย

กลางดึกที่ผ่านมาครับจุดเกิดเหตุถนนเส้นนี้คือเส้นสุขสวัสดิ์ครับ
รถพ่วง สิบแปด ล้อนะฮะ คือบิ๊กเบิ้มเลยนะครับ
เขาขับมาโดยที่คนขับเนี่ยชื่อว่านายสมชายอายุห้าสิบเจ็ดปีพื้นเพเป็นคนสุรินทร์ครับ
ขับรถพ่วงคันใหญ่มาแล้วจังหวะนั้นโทรศัพท์เขาร่วง
เอื้อมก้มลงไปเก็บสายตาละจากถนนมาควานหา
มองหาโทรศัพท์แป๊บเดียว กลับมาเกิดอุบัติเหตุชนระเนระนาดแบบนี้เลยครับ
ในขณะเดียวกันครับเจ้าของร้านข้าวต้ม
ตรงนั้นจะมีร้านข้าวต้มที่พังเสียหาย มีร้านกาแฟที่พังเสียหาย ค่ะ
คุณสุวรรณครับเป็นเจ้าของร้านข้าวต้มบอกว่ากำลังทำอาหารอยู่เลย
แล้วก็แถวหน้าร้านก็จะมีลูกค้าเขานั่งกินข้าวต้มยามดึกกันด้วยนะครับ
ข้าวต้มโต้รุ่งอะไรแบบนั้น หนีตายอลหม่านเลย อืม
ตัวพี่เขาเองก็ตกใจครับถึงขนาดที่ว่าไปแอบร้องไห้อยู่ข้างร้าน
มันพังเสียหายไปหมดแล้วก็ช็อกด้วยนะครับ
จนกระทั่งสิ้นเสียงความวุ่นวายเนี่ยพอเสียงรถเงียบ
เสียงที่มันชนโครมนิ่งปั๊บมีคนไปตามเจ๊เข้ามา
แล้วก็มาดูข้าวของความเสียหายที่เกิดขึ้นครับ
ทั้งร้านกาแฟร้านน้ำร้านข้าวต้มพังเสียหายพอๆกัน
ป้ายร้านข้าวต้มเละแบบนี้เลย คนขับรถพ่วงเชิญตัวไปโรงพักครับ เนี่ยค่ะ
เขาก็ให้การก็คือพี่คนนี้แหละครับ
บอกว่าผมตีรถมาจากลบบุรีจะมาขึ้นของขึ้นสินค้าที่คลองเตย
ในพื้นที่สมุทรปราการก็กำลังขับมาเรื่อยและโทรศัพท์ร่วง
ก้มเก็บเงยขึ้นมาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
ก็ตั้งใจว่าถ้าขึ้นของเสร็จก็จะตีรถกลับไปลบบุรีเหมือนกัน
นอกจากว่าละสายตาจากถนนแล้วเนี่ย
มันมีเรื่องของอาการเพลียสะสมด้วยไงฮะ

ตรงใกล้ที่เกิดเหตุอะนะ อ่าแล้วยังไงต่อ ใช่ โทรศัพท์ผมร่วงผมก้มไปหยิบ รถมันแถไปเลย อ๋อ
จังหวะที่เราก้มมาหยิบโทรศัพท์แล้วรถมันเสียหลักเลยแถเข้าไปเลย พอที่ผมหักหักแล้วมันไม่มาแล้ว มันรูดไปหลายคันเลย อืม อ้าวเนี่ยนะครับ
ขับรถต้องไม่ประมาทเพื่อความปลอดภัยต่อตัวเราเอง